คุณผู้ชมทำยังไงคะนี่ลูกจ้างนางงูพิษ
ใช้คำนี้เพราะอะไรอะ แรงสิ แรงอะ

แล้วจู่ลูกจ้างสี่คนนี้ออกไป
ดันไปเปิดร้านอาหารอยู่ฝั่งตรงข้าม
ออกพร้อมกันเหรอ ใช่ ออกพร้อมกัน
แล้วสูตรที่คิดค้นมา ยี่สิบ กว่าปีร้านฉันเนี่ย

เมนูเห็นไหมที่วางคู่กันเนี่ย

ก๊อปปี้สูตรเหมือนกันเลย หรือเปล่า
นี่ไงคนจะเข้าใจว่านี่คือสาขาของร้าน
ร้านหลักร้านแรกใช่ไหมแต่ปรากฏว่า
คือวัตถุดิบเป็นวัตถุดิบเกรดรองแล้วก็ทำแบบไม่ดี

การจัดวางจานอะไรอย่างนี้เด๊ะเลยค่ะคุณผู้ชม
เรื่องนี้เนี่ยเจ้าของร้านเธอก็เล่าให้ฟังว่า
เปิดร้านอาหารอยู่ที่ขวงประตูท่าแพรนะอยู่กลางเมืองเชียงใหม่เลย
และจริงมีสาขาอื่นอีกสองสาขา
ทีนี้ตอนต้นปี หกห้า น่ะเปิดสาขา สาม ที่ข่วงประตูท่าแพ
ย้ายแม่ครัวสองคนย้ายบาริสต้าสองคนมาทำที่สาขาใหม่นะ

แล้วก็รับสมัครผู้จัดการร้านผู้หญิงอีกคนนึงมา
เปิดไปได้สี่เดือนเองเงินร้านหายไปวันละหลายร้อย
พอเรียกพนักงานมาคุยกันพนักงานยอมรับ

แล้วหลังจากนั้นไม่ถึงอาทิตย์สี่คนนั้นนะคะลาออกไป
พอลาออกไปปั๊บนะเจ้าของร้านไม่ได้เอาผิด
คืนเงินประกันการทำงานให้อีกด้วยค่ะ
แล้วพอมาเดือนตุลาเนี่ยมารู้ว่าอ๋อ
ไอ้ที่ลาออกไปทั้งสี่คนไปเปิดร้านอาหารเหมือนฉันเลย
อยู่ตรงข้ามร้านฉันนั่นแหละห่างกันแค่สองร้อยห้าสิบเมตร
เมนูอาหารคุณผู้ชมเงยหน้าดูหน้าจอก็เนี่ย

ชื่อเมนูก็เหมือนกันรูปแบบการจัดวางในเมนู

แล้วไอ้ที่ต่างน่ะไอ้ที่ต่างคือวัตถุดิบแล้วก็คุณภาพ
มันเป็นเกรดรองกว่าร้านฉัน

ร้องมาว่าเอ๊ะเนี่ยร้านอาหารที่คุณไปเปิดอีกสาขาหนึ่งอะค่ะ
ไม่อร่อยแต่ละเมนูมันแย่ลงมากเลย

ร้านเธอเองก็ได้รับความเสียหายเพราะว่าลูกค้าเข้าใจผิดค่ะ
ทีนี้พอรู้เรื่องแล้วนะเจ้าของร้านก็เลย
ให้ทนายความเนี่ยไปยื่นเรื่องเลยโอ้โห
พอเอามาดูนี่เหมือนเป็นโฟโต้ฮันต์

แต่ว่าไอ้เรื่องไอ้คดีแบบนี้ไอ้แกะสูตรร้านอาหารนะ
มันจะพิสูจน์ยังไงทางกฎหมายไม่รู้เนอะ
แต่เนี่ยเบื้องต้นเลยอันแรกที่เห็นได้ด้วยตาเลยพี่เบิร์

พอรูปภาพที่มันเหมือนกันแบบนี้นะ
ร้านนั้นที่พนักงานลาออกไปสี่คนแล้วไปทำ
เขายอมลงชื่อแล้วนะในสัญญา
แต่หลังจากนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่เปลี่ยนเมนูอีก
ยังใช้รูปเดิมคล้ายกันอยู่

เจ้าของร้านบอกว่าเสียความรู้สึกมาก

ฉันคิดค้นกับสามีชาวต่างชาติมา ยี่สิบ กว่าปี
มันก๊อปปี้กันไม่ได้ง่ายทำไมถึงมาทำแบบนี้

สะสมประสบการณ์มาตั้งแต่อยู่นอร์ท
จนปัจจุบันเนี่ยใช้เวลามากกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว

แต่เขามาทำงานกับเราได้แค่สี่เดือน
แต่เขาคิดว่าเขาจะเอาประสบการณ์ที่มีอยู่

และคิดว่าจะปังได้ในประสบการณ์สี่เดือน

แล้วถ้าเกิดว่าใครที่มาแล้วเริ่มรู้สึกระแคะระคายว่าเขาไม่ใช่

รีบตัดออกไปเลย ถือว่าเราเจอคนไม่ดีก็ให้ไปห่างๆเลย สี่
เดือนที่ไว้ใจออกไปเป็นงูพิษ

ใครที่เป็นธุรกิจทำธุรกิจร้านอาหาร

บางทีเราก็รู้แหละว่าเราเลือกพนักงานแต่ละคนให้มาในร้านเรา
เลือกมาอย่างดีแล้วแต่ก็อาจจะโดนแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ
คือมันมีพรบความลับทางการค้าด้วยนะ
ศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบห้าอันนี้เราอาจจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่แต่อันนี้เนี่ย
เขาจะคุ้มครองพวกสูตรอาหารว่าห้ามมีใครที่ไปเปิดเผยสูตร
โดยไม่ได้รับอนุญาต ซึ่งไม่ว่าจะเผยแพร่ด้วยการโฆษณา
การกระจายเสียงแพร่ภาพหรือเปิดเผยด้วยวิธีอื่นเนี่ย
อันนี้มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือปรับไม่เกินสองแสนบาท
แต่กรณีนี้คือเปิดร้านอีกร้านหนึ่ง โดยเอาสูตรมาทำเนี่ย ใช่ เออ
มันจะพิสูจน์ได้ยังไงน่าสนใจ
ใจนะจะพิสูจน์ได้ไงว่าคุณไปแกะหรือไปลอกจากที่อื่นมา
ไม่หวงแต่ว่าไม่มีใครอยากทำตาม
กินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยาถ่าย